ยังไงกันบ้างเนาะแต่ออกจากตลาดหน่อยคุณผู้ชมสาวๆอย่างเราเนี่ยชื่นชอบในการดูดวงดูโชคชะตาสาวคนนี้เข้าไปดูดวงแล้วหมอดูทักมาแบบนี้ค่ะ

เปล่าเสื้อผ้าผ้า โอ้ย โอ้ย

คุณขยับขยับกระดุมออกด้วย
บางครั้งคุณชนะก็ขยับตะขอ

คือเดี๋ยวปกติเนี่ยหมอดูเนี่ยเขา
เขาไม่ได้ทักเรื่องน้ำหนักไม่ใช่เหรอคะคุณ
ขยับขยายเสื้อผ้าไม่ต้องหมอดูหรอกค่ะ

ก็อยากรู้ว่าเฮ้ยดวงของเขาจะเป็นยังไง
แต่คุณชนะก็มีโอกาสขยับขยายมาเยอะแล้ว

เอาจริงเรื่องหมอดูเนี่ยผมบอกเลยนะ

ไม่ใช่คือเราเคยเห็น

เขาชอบดู ก็หลายคน จริ ใครบ้าง หลายคนเลยเหรอ

ไม่ใช่หลายคนผมเห็นพฤติกรรมเขาอย่างนี้
แล้วทำไมเขาจะชอบดูหมอแล้วมันผิดตรงไหน

มีปัญหาทุกที เออถูก
ไม่ได้มีปัญหาด้วยความรักนะ

เชื่อทั้งหมดเพราะยังไงสุดท้ายก็อยู่ที่เราเนาะ